ข่าวนี้น่าจะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับหนุ่มเป็นอย่างดีครับ

ที่คิดจะมีกิ๊กหรือว่าไปนอกใจนะฮะ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็ขับรถเก่งอยู่ครับคุณผู้ชม
เห็นแฟนตัวเองผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วคนซ้อนเนี่ยเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่ง

แบบเอ๊ะนั่นเป็นกิ๊กหรือเปล่าแฟนเรานี่นะ

ทำไมมีผู้หญิงซ้อนท้ายอยู่ก็ด้วยความโมโหหึงหวงครับ

ล้มผู้หญิงซ้อนท้ายมากับผู้ชายเนี่ยบาดเจ็บนะฮะ
ถูกต้องเป็นรถของเจ้าของร้านข้าวแกงนะฮะ

ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยภาพวงจรปิดจับภาพไว้ได้
รถเก๋งสีขาวขับไล่บี้เลยครับแล้วก็ไปชนกันกับรถเก่งที่หัวมุมคือรถเก๋งสีดำดำเนี่ย
เป็นของเจ้าของร้านขายข้าวแกงเขาจอดอยู่นะครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บหลายคนเกิดขึ้นช่วงสายสายของวันนี้นี่เอง
ตำรวจภูทรสพสะดาวที่สงขราไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็คือที่ปากซอยไทยจังโหลนสิบเอ็ดในเทศบาลตำบลสำนักขาม
เป็นเหตุที่รถเก่งเนี่ยไปชนกับรถชาวบ้านด้วยแล้วก็รถจักรยานยนต์ด้วย
พลิกคว่ำกันอยู่นะครับบริเวณริมถนนกาญจนวนิช
ห่างจากด่านสะดาวสักประมาณสองร้อยเมตรได้ รถสีขาวเนี่ย
เป็นของนางสามรุ่งนภาพรครังอายุสามสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นชาวชนบุรี
นะฮะก็ขับมาเป็นอ่ารถของผู้ที่บอกว่าเนี่ยไปเจอผู้ชายขับรถเนี่ยแหละฮะ
ก็เป็นแฟนสาวนี่แหละครับรถคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่เลยครับ
คนขับนางสาวรุ่งนภาเองก็บาดเจ็บนะที่หน้าแข้งแล้วก็ที่แขน

ใบหน้าก็ฟกช้ำเป็นแผลเต็มไปหมดเลย
กู้ภัยไปเห็นก็ประถมพยาบาลให้ก่อน
ไปไปเจอรถจักรยานยนต์ของแฟนนุ่ม
คือนายสมพงศ์แทร่จ่าวอายุสามสิบหกปี

แล้วก็มีรถเก๋งสีดำอีกคันหนึ่ง
เป็นของนางสาววิมลรัฐแทร่แง่
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายข้าวแกงจอดอยู่
คือถูกชนที่บริเวณด้านขวาหน้าเนี่ย

ล้อก็ระเบิดด้วยยางก็แตกด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็รถเสียหายไปสักสามคันนะครับ
ชาวบ้านเขาบอกว่านางสาวรุ่งนภาเนี่ย
ขับรถเก๋งสีขาวเนี่ยไล่ชนกับรถจักรยานยนต์มา
จากซอยไทยจังหลนเก้าขับมาเร็วมากนะ
จนถึงปากซอยก็หยุดทะเลาะกันแป๊บหนึ่ง
เหมือนแบบทันแป๊บเดียวแล้วหยุดมีปากเสียงกัน
ฝ่ายชายรีบขับรถหนีไปครับมอเตอร์ไซค์นะฮะ
จนไปถึงหน้าร้านแมคโดนัลบนถนนกาญจนวนิช
นะฮะแล้วก็มีการไปพุ่งชนรถจักรยายนต์ของฝ่ายชาย

แล้วมาทราบภายหลังว่าผู้หญิงที่ซ้อนท้ายมาเนี่ย

แต่ยังไม่รู้ความสัมพันธ์ของเขาสองคนเป็นอย่างไร
คนชื่ออ้อมเนี่ยกระเด็นตกจากรถรถก็คว่ำไปด้วยแล้วก็บาดเจ็บ

แล้วก็รถก็ไปชนกับรถเก่งสีดำอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปรถก็พังเหมือนกัน
รถเก๋งสีขาวก็คว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่
คนขับคือรุ่งนภาเองก็พยายามตะเกียดตะกายออกมานะก็บาดเจ็บนะ
ใบหน้าฟกช้ำแขนขวาก็เป็นพงเป็นแผลกันไป
สาเหตุเนี่ยก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเขาไปเห็นว่าแฟนเขาเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมีผู้หญิงคนอื่นซ้อนท้ายอยู่
ก็คิดว่าปันใจให้กับหญิงอื่นด้วยความหึงหวงมีกิ๊กแน่นอน
ขับรถเก๋งไล่ชนซะเลยครับนะฮะก็ตามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ทีมข่าวก็ต้องลงไปยังพื้นที่เกิดเหตุนะก็ไปเจอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าจุดนี้เป็นอย่างไรนะครับ
ไปสอบถามคนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเขาบอกว่าตอนเช้าเนี่ย
เห็นผู้หญิงคนนี้ขับรถเก๋งมาจากซอยแล้วก็เห็นนายสมพงศ์กับผู้หญิงคนนึงเนี่ย
ก็ขี่ตรงมาตอนแรกคิดว่าเหมือนเขาไม่รู้จักกัน
เพราะว่าไม่มีเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แต่สักพักหนึ่งเห็นผู้หญิงขับรถสีขาวเหมือนเร่งเครื่อง
รู้เลยว่าน่าจะเป็นการขับไล่ตามกันมาเพื่อต้องการจะทำร้ายกัน
แล้วก็คิดตอนแรกคิดว่าคนขับเก่งเมาหรือเปล่า

แต่ว่าดีนะฮะที่มอเตอร์ไซค์เขาขับเลี้ยวเข้าซอยก่อน
เพราะว่าถ้าตรงไปอีกเนี่ยอาจจะชนแรงกว่านี้

คือนักข่าวเราก็พยายามที่จะสืบต่อนะว่าเรื่องมันเป็นมาเป็นไปยังไง
เพราะว่าคนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเขาก็บอกว่าพอเกิดเหตุเขาก็ขับไปส่งนายสมพงศ์ที่หอพัก
นักข่าวก็เลยตามไปที่หอพักเลยครับอยากรู้ความจริง
ไปเจอนิติบุคคลหอพักอยู่ก็ไปถาม
จริงแล้วเนี่ยรุ่งนภากับสมพงศ์เขาเป็นแฟนกันหรือเปล่า

เขาเป็นแฟนกันเช่าห้องอยู่ที่หอนี้ด้วยกัน
แต่ตอนเช้าเนี่ยฝ่ายหญิงไม่อยู่ออกไปข้างนอกนะฮะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขามีปัญหากันหรือเปล่า
เหมือนแบบไปขับรถไล่ชนฝ่ายชายคือนิติเขาไม่ทราบเรื่องเรื่องส่วนตัวของของคนเช่าก็ไม่ทราบนะฮะ
พอมารู้ข่าวอ้าวเห็นทางด้านของนายสมพงศ์มาที่ห้อง
ตอนที่ลุงนภาไม่อยู่แล้วก็มีพาผู้หญิงคนหนึ่งมา
คือนิติเขาก็ไม่ได้สนใจว่าผู้ชายคนนี้พาผู้หญิงมา
ผู้หญิงคนนี้เป็นลุงนภาหรือเป็นกิ๊กก็ไม่ทราบเหมือนกัน

แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยเขาเคยเห็นสมพงศ์กับรุ่งนภาเนี่ยทะเลาะกันบ่อย
แฟนคู่นี้ทะเลาะกันบ่อยแล้วแต่ว่าเขาไม่เคยลงมือลงไม้ทำร้ายร่างกายกันมาก่อนนะครับค่ะ

เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับฝั่งของรุ่งนภาเพราะว่ายังบาดเจ็บอยู่
ต้องรอให้ตำรวจนั้นไปเรียกมาสอบปากคำอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าเขาเป็นกิ๊กกันจริงหรือเปล่า
หรือว่าเขามีความปัญหาขัดแย้งกันมามากมายขนาดไหนก็ต้องรอสอบสวนก่อน
ใช่จริงบางทีอารมณ์หึงหวงอารมณ์ชั่ววูบแล้วมันพรุ่งพลาด

มันก็นำมาซึ่งการเสียหายรถเขาเสียหาย คนได้รับบาด อ่า

อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ซ้อนท้ายกันมา
หรือเป็นคนรู้จักที่ขอไปด้วยก็ยังไม่ทราบ
จริงค่ะแต่เห็นแล้วแบบแหม่เป็นกิ๊กแน่นอนก็เลยแบบก่อเหตุขึ้นมาก่อน
ต้อง ใจเย็นต้อง ใจเย็นๆก่อนนะคะ นะฮะอืมครับ